สุดทนชกหน้าไอ้หื่นข่มขืนสาว
คุณผู้ชมครับเรื่องราวเป็นแบบนี้
น้องผู้หญิงคนนี้อายุสิบห้านะ
ครั้งแรกตำรวจจับได้ส่งสารอายการท่านตีกลับนะฮะอายการส่งอายการท่านตีกลับ

ไอ้หมอนี่ออกมา
คนเดียวคนเดิมเนี่ยมาข่มขืนอีก
คราวนี้ตำรวจจับตัวได้พาไปส่งโรงพัก

จ่ายตังค์ให้ตำรวจอะพี่บอกว่าพี่จ่ายตังค์ให้ตำรวจพี่จ่าย
มาเท่าไหร่ จ่ายพี่จ่ายคนไหน

คือพ่อกับญาติของเยาวชนน้องผู้หญิงคนนี้
ปีเนี่ย เข้าไปชกหน้าผู้ต้องหาเสื้อสีแดง
คุณผู้ชมที่ใส่หมวกสีน้ำเงินมาเนี่ย

โมโหมากแค้นใจจริง
ตำรวจสพบางพลีจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพัก
ในท้องที่จังหวัดสมุทรปราการ
ในคลิปจะเห็นว่าพ่อผู้เสียหายเสื้อดำนะครับ
หน้ากากอนามัยบอกแสดงตัวเลย
แล้วบอกว่านี่พ่อนี่พ่อนะครับ
แต่ผู้ต้องหาจ้องกลับตาเขมงเลยนะ
แล้วทำท่าจะสู้ด้วยนะครับทำจดจดจ้องจะสู้ด้วย
คดีนี้จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่
คุณผู้ชมฮะ เกิดเหตุเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
ตอนนั้นน้องอายุสิบสี่ปัจจุบันสิบห้า
ถูกรุ่นพี่ชักชวนไปทำงานน้องก็อยากได้ตังค์ใช่ไหม
ก็เลยตกลงจะไปไม่ได้ถามรายละเอียดหรอกว่างานอะไร
ไปถึงปั๊บ มีการนัดหมายไปเจอกันที่หน้าโชว์รูมรถแห่งหนึ่ง
จังหวัดสมุทรปราการ ไปถึงไปเจอนายกิติแจ่มกระโทก
ผู้ต้องหานี่แหละเข้ามาถามน้องบอก
น้องเป็นเด็กของรุ่นพี่ใช่ไหม
จากนั้นนะครับนายกิติก็พาน้องไปที่บ้านพัก
ตรงข้ามกับโชว์รูม หาน้ำอัดลมให้กิน
น้องดื่มเข้าไปปั๊บน้องบอกสลึมสลือ
แล้วภาพตัดไปเลยรู้สึกตัวอีกทีตื่นขึ้นมาถูกข่มขืนซะแล้วฮะ
นี่คือโดนมอมยาสิ มอมยาลักษณะเป็นแบบนั้นนะฮะ
หลังจากนั้นนะนายกิติเนี่ยนะครับติดต่อมาเรื่อยนะครับ
แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องนอน
ขณะมีความสัมพันธ์กันโอ้โห มันตั้งใจติดกล้องอะดิ

ใครติดกล้องวงจรปิดในห้องนอนบ้างอะ

นอกจากจะติดไว้เพื่อการใดการหนึ่ง

คุณผู้ชมครับคราวนี้เนี่ยพอส่งคลิปแบบนี้มา
ขู่ให้ไปหาไงขู่ให้ไปหาแต่น้องไม่ไป
ไปบอกพ่อบอกแม่ให้พาไปแจ้งความก็ไปแจ้งความ
ตำรวจไปตามจับได้แต่ต่อมาอัยการท่านตีสำนวนกลับ
คาดว่าหลักฐานคงไม่แน่นหนา

อายการบอกเอาไปสอบเพิ่มมา
ผู้ต้องหาก็ได้รับการปล่อยตัวครับ
หลังจากนั้นมันพยายามล่อลวงผู้เสียหายให้ไปหาอีก
ล่าสุดวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมานี่เนี่ย
ผู้ต้องหาออกอุบาย บอกน้องบอกย่าน้องเนี่ยเข้าโรงพยาบาลนะ
ไอ้น้องก็เป็นห่วงย่าประกอบกับไม่มีรถจะไปหาย่าที่โรงพยาบาล
ผู้ต้องหาทำทีมารับครับระหว่างทางไม่รู้เอาอะไรนะ
มาป้ายตรงจมูกน้อง มาป้ายตรงจมูกน้องฟึ๊ด
น้องบอกจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวมารู้สึกตัวอีกทีถูกมาปล่อยอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลตอนมืด
คาดว่าน่าจะถูกข่มขืนเป็นครั้งที่สองครับ
หลังเกิดเรื่องผู้ต้องหาส่งข้อความมาคุณผู้ชมผมอยากจะให้ฟังข้อความนี้
ที่ผมยกตัวอย่างไปนะมันสั้น
ผู้ต้องหาส่งข้อความมาหาพ่อของน้องผู้เสียหาย
ทางซ้ายนะ อันนั้นคือมาจากคนก่อเหตุนะ อ่า อ่า

พาพวกมาหาผมเยอะเลยนะผมรออยู่
จะจัดโต๊ะจีนไว้รอรับประกันได้เลยว่าถ้ามาแล้วจะไม่ผิดหวัง
คุณผู้ชมเป็นพ่อคุณผู้ชมรู้สึกยังไงฮะ
โอ้โหแล้วยังบอกอีกว่าเขาไม่กลัวหรอก
เคลียร์ได้ตำรวจอะยัดเงินให้เรียบร้อยแล้ว
คุณตำรวจอย่าโกรธผมนะอันนี้ผมไม่ได้พูดนะ

พ่อของผู้เสียหายไม่รู้จะทำยังไงต่อครับ
เพราะว่าคดีเก่าก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วก็ไม่คืบหน้า

ตัดสินใจประสานไปที่คุณกันจอมพลัง

เมื่อวานนี้ครับนะฮะไปคุยกับคุณกัน
แล้วพอช่วงบ่ายปั๊บตำรวจไปคุมตัวผู้ต้องหามา

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเดินสายอาดมาไม่กลัวใครเลย
พ่อของผู้เสียหายขอโทษนักข่าวขอโทษตำรวจ

มันอดไม่ไหวจริงความแค้นมันสุมอกนะ
คือจริงเนี่ยอยากจะเปิดหน้ากากแล้วบอกว่านี่พ่อนี่พ่อ
แต่พอไปเห็นผู้ต้องหาเนี่ยทำท่าไม่สลดเลย

มันทนไม่ไหวใช่ไหมพ่อไหนพ่อเล่าสิ
ดูหน้าตาเหมือนไม่สลดเลยเดินมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งโมโหไปใหญ่
แต่เห็นสายตาที่เขามองพ่อไหมครับ

เนี่ยคุณพ่อนะมองมองเหมือนอาฆาตอยู่
โอ้โหฟังแล้วยิ่งเจ็บซ้ำสอง

ครั้งแรกเป็นการซื้อบริการจากน้อง

พันห้าบอกมันซื้อน้องพันห้า

ก็เลยส่งคลิปไปขู่ไอ้คลิปที่มีอะไรกัน

น้องผู้หญิงเขาอ้างนะบอกน้องผู้หญิงบอกให้ไปรับ

ส่วนเรื่องการจ่ายเงินใต้โต๊ะเขาบอกว่า
ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกขู่เล่นพูดเล่น
บอกว่าคดีแรกเนี่ยเมื่อเดือนมีนาเนี่ยนะ

ถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียด้วย
อายการจึงคืนสำนวนมาให้ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่ม
ระหว่างที่ทำสำนวนตำรวจไม่มีอำนาจควบคุมตัว
ก็เลยต้องปล่อยตัวผู้ต้องหาไป
ส่วนเรื่องการจ่ายเงินใต้โต๊ะท่านบอกไม่มี
ไม่มี เดี๋ยวตำรวจจะพิจารณาแจ้งข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานเพิ่มไปด้วย
ส่วนพฤติการในคดีนี้แจ้งข้อหาไว้แล้ว
พรากผู้เยาว์ อนาจาร แล้ว ข่มขืน กระทำ ชำเราฮะ ให้พนักงานสอบสวนทำการ แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้ว ก็สรุป
คุณผู้ชมครับมีลูกสาวมีหลานสาวสอนและเตือน

จะบอกว่ามันมีตอนที่พ่อไปยืนอยู่หน้าสภแล้วขอโทษ
คือขอโทษกลุ่มเหล่าบรรดาทั้งตำรวจกับสื่อมวลชนใช่ไหม
เอาจริงนะพ่อตอนนั้นเชื่อเลยในใจทุกคน

ตอนที่พ่อบอกพ่อก่อความวุ่นวายเข้าไปต่อยผู้ต้องหาไง